วันนี้เป็นวันแรกนะครับท่านผู้ชมครับที่สถานีกลางบางซื่อ
จุดฉีดวัคซีนใหญ่ของไทยเนี่ยวันนี้เปิดให้ผู้ที่สูงอายุ

คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมาถึงเนี่ย

คุณเขียนมาสอน ไม่ต้องเดินไปตามจุดต่างๆค่ะ
ถ้าเป็นพวกเราเนี่ยก็ต้องเดินไปลงทะเบียนเดินไปวัดความดัน

แต่อันนี้ผู้สูงอายุนั่งเลยพยาบาลเดินเองค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นั่งพักรอนะครับ
ท่านที่อายุเจ็ดสิบห้าปีขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมครับ
แบบออนไซต์ก็คือไม่ต้องลงทะเบียนจองคิวล่วงหน้าเนี่ย
ตั้งแต่วันนี้ไปถึงสิบแปดกรกฎาคมนะครับ
กรกฎาคมนี้ไปได้เลยนะครับ
โมงครึ่งถึงหกโมงเย็นทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ

คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอายุเกินเจ็ดสิบห้าใครยังไม่ได้ฉีดยังจองคิวไม่ได้อะไรก็แล้วแต่
มาที่นี่นะฮะสถานีกลางบางซื่อ
คุณยายท่านหนึ่งอายุแปดสิบห้านะครับคุณยายมาจากพระรามสาม
เราไปเจอวันนี้เนี่ยมาถึงตอนสิบโมงครึ่งลูกสาวมานะสองคนมาส่งนะ
บอกโอ้แป๊บเดียวเองนั่งรอไม่ถึงสามสิบนาทีก็ได้ฉีดแล้ว
เดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะ บริการดีมากเลยค่ะ
เมื่อกี้ฉีดนะเบาจนคุณยายจะ เด็กถามหลานว่าเขาฉีดหรือยัง มือมือเบามากเลย ค่ะคุณยายมาฉีดเนี่ยคุณยายกังวลอะไรไหม ไม่มีกังวล เพราะเราอยู่โรงพยาบาลเราเห็นบ่อยๆเลยไม่วอรี่ไม่
อะไรเลย เผื่อว่าจะกลัวว่ารับวัคซีนเข้าไปแล้วแล้วเดี๋ยวจะมีแบบผลต่อภูมิร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มี คงคิดว่าคงไม่มีฮะเพราะเราสมบูรณ์ทุกอย่าง
ไม่มีอะไรที่จะต้องไปวอเล่อันนี้เราไม่ต้องไปลงทะเบียนอะไรเลย
เรามาถึงเราก็ฉีดได้เลย
นี่คุณยายบอกไม่ต้องวอรี่เลย คุณยายน่ารักมากเลย
ไม่ต้องกังวลเลยนะฮะลูกสาวพามาลูกสาวบอกเมื่อวานเพิ่งรู้ข่าวตอนสี่ทุ่มนะ
ก็เลยตัดสินใจพาแม่มาเลย
ที่สำคัญนอกจากจะสะดวกรวดเร็วเนี่ยนะฮะเขาติดแอร์ด้วยใช่ไหมที่นี่

พื้นที่กว้างใหญ่ด้วยโล่งสบาย
จากคุณแม่ได้ฉีดแล้วคุณลูกพามาก็เลยได้ฉีดไปด้วยเลย
จริงแล้วคุณยายจะถามพี่ตลอดเลยว่าได้คิววันไหนอะไรอย่างนี้

แต่พี่เข้าไปจองตรงของจุฬา
จุฬาก็เราได้กรอกไว้เฉย
แล้วพอได้ข่าวว่าที่นี่

คือส่วนตัวเราแล้วเรากังวลไหมด้วยอายุของแกด้วยอะไรด้วย

แต่พอมาครั้งหลังปุ๊บมาเรื่อยศึกษามาเรื่อยอย่างนี้
มันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรค่ะ

ถึงถึงแกจะมีโรคประจำตัวแต่แกก็โอเคค่ะ
ก็ไปฉีดได้ถึง สิบแปด กรกฎาคมนะครับ
สถานีกลางบางซื่อผู้สูงอายุอายุเจ็ดสิบห้าปีขึ้นไป ใช่
ค่ะผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าสะดวกเลยให้ไปที่ประตูหนึ่งนะคะ
ส่วนประตูอื่นเนี่ยก็จะเป็นกรณีคนที่ลงทะเบียนไว้